ส่วนที่กาลสินค่ะมีเรื่องของคนลืมตัวอีกแล้วนะคะ
เขาขับรถพ่วงรถพ่วงมันก็ใหญ่เนอะ
แล้วก็แบกของมาเต็มคันรถเลยนะคะ

ขับประหนึ่งว่าตัวเองเป็นมอเตอร์ไซค์

ค่ะ เจ็ดศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่ง อุบลราชธานีครับ

เนี่ยค่ะถึงขั้นต้องรายงาน

เพราะว่ารถพ่วงคันนี้คุณผู้ชมลองดูนะ
ถนนเขามีสองเลนเหมือนกลัวไม่คุ้มอะ
ซ้ายทีก็ขวาทีสายไปก็สายมา

ไม่รู้ขับกั๊กทางอยากใช้ทางให้คุ้ม
หรือต้องการอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้กันแน่นะคะเขาบอกว่า

ขับรถปิดถนนแบบนี้คนอื่นเดือดร้อนมาก
เขาบอกว่ารถพ่วงคันนี้บรรทุกสิ่งของมาเต็มคัน
ขับมาตามถนนสายกาลสินสมเด็จค่ะ
ซึ่งรถคันนี้ไม่ยอมให้ใครแซงเลยนะ
ไปก็ปาดมาเดี๋ยวขวาทีซ้ายทีใครก็แซงไม่ได้
ตั้งแต่ช่วงอำเภอสมเด็จจนถึงตัวจังหวัดกาลสินกว่า สี่สิบ กิโลเมตรเลยอะค่ะ
แล้วก็เส้นทางจากอำเภอสมเด็จเข้าตัวเมืองกาลสินเนี่ย

รถคันนี้ขับครบทุกเลนเลย
อันนี้ก็ค่อมเนี่ยฮะค่อมตรงกลางคนเขาก็ไปไม่ได้เลย
คือยังไงพี่ต้องการอะไรคะ
คนถ่ายคลิปเขาบอกว่าแหมช่วงนี้ยิ่งเป็นประเด็นกันอยู่
ก็ยิ่งหาว่าคนไทยขับรถไม่มีน้ำใจใช่ไหม
คุณผู้ชมส่งมาสงสัยจะเมายาหรือเปล่า

เนี่ยขับรถมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางกันหน่อย
ถนนเป็นของหลวงนะคะแบ่งกันใช้ค่ะ
มีสองเลนไม่ต้องขับสองเลนพร้อมกันก็ได้
สงสัยน่าจะโดนอะไรสักตัวมาแหละทำให้ขับรถแบบนี้